เมื่อวานนี้นะคะเป็นวันซ้อมรับปริญญาค่ะ
ต้องบอกว่าความรักนะคะแล้วก็แฟนคลับเนี่ยส่งมอบให้กันแบบยิ่งใหญ่อลังการจริง
ไม่ได้ซ้อมเลยนะไปกันแบบโอ้โห มาก คือแบบ ความรักคือเราเห็นภาพแล้วแบบดีใจแทนน้องพีพีกฤษฏ์เลยคุณผู้ชมนะคะ
แล้วน้องเองก็ต้องบอกว่าภูมิใจไม่น้อยเลยนะคะเพราะว่าสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี
จากคณะเศรษฐศาสตร์สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์การประกอบการนั่นเองเป็นหลักสูตรนานาชาตินะคะ
เห็นไหมคะในภาพหนุ่มเสื้อขาวคือใครคะ
บิวกิ้น แน่นอนคู่จิ้นมานะคะ เรียกว่าโอ้โหทุกคนแฟนคงแฟนคลับบิวกิ้นเขามีของขวัญให้ด้วย
เราสืบมาให้แล้วค่ะเป็นสร้อยคอแบรนด์ดังราคาหกหลักกรี๊ดเลยนะคะ
คือแบบเนี่ยเขามอบให้นะคะแล้วเนี่ยแบบคือแฟนคลับอะฟินเราดูภาพยังฟินไปเลยนะคะ
ซึ่งในงานเมื่อวานนี้นะคะก็มีการจัดนิทัศกาลการแสดงความยินดีแบบยิ่งใหญ่มาก

นี่ไม่ใช่ซุ้มงานแต่งไม่ใช่แบบว่าเปิดฟรีคอนเสิร์ตอะไรนะ
แล้วแต่ที่เราโฟกัสค่ะคุณผู้ชม
แบงค์ร้อยแบงค์พันช่อเล็กช่อใหญ่มีทั้งหมดนะคะ

แล้วก็เปิดใจกับพี่โอ้โห
อันนั้นคือไม่ใช่ดอกมงดอกไม้หรือว่าสก๊อตเทปอะไรนะนั่นคือเงินทั้งนั้นเลยนะ
คุณพ่อคุณแม่เขาจะดีใจขนาดไหนคุณผู้ชม

บอกว่าน้องพีพีเนี่ยอยากจะเรียนต่อปริญญาโทอีกสักใบเลยค่ะ

คือที่จริงมันเป็นอีกหนึ่งมิชชั่นของพี่อยู่แล้ว

แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบของเราด้วย
ภูมิใจที่มีวันนี้นะคะ

ทั้งในเรื่องงานเนี่ยเขารับผิดชอบมาก
ส่วนเรื่องเรียนก็พีพีก็ทำได้ดี
คือเรารู้อยู่แล้วแฟนคลับอาจจะ plan project อะไรให้เราอะไร

ก็ดีใจที่ที่ลูกมีเพื่อนที่จริงใจต่อกันนะคะ
ช่วยผลักดันเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วยค่ะ

อันนี้คือแบบทุกคนแบบว่าฉีดวัคซีนใส่หน้ากากแบบ

คือมันยิ่งใหญ่จริงนึกว่าดูคอนเสิร์ต

เขาเอ๊ะมาทำอะไรเอานี่มาให้กำลังใจ
น้องพีพี เขาบอกว่าไม่ได้มีแค่แฟนคลับ

ที่ส่งของมาให้ก็มีด้วยเยอะด้วยเนาะ
พี่ไม่รู้เลยว่าหนูจะต้องแบบยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะเนี่ย

โอ้โหแล้วของขวัญแต่ละชิ้นก็คือยิ่งใหญ่มาก ก็อยากจะมายิน